บีบหัวใจผัวเรียกเมียกลางกองเพลิง
เพราะว่าเมื่อคืนนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานกลางดึกนะครับ
เจ้าของโรงกลึงบาดเจ็บสาหัส
ส่วนภรรยาเสียชีวิตคากลองเพลิงคุณผู้ชม
ไปดูเหตุที่น่าสลดใจนี้กันสักหน่อย

มันทำไม่ได้เลยเนี่ย ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดระเบิดลบลบถอยถอยถอยถอย

เป็นนาทีทั้งระทึกทั้งบีบหัวใจและสลดจริงนะครับ
เพราะว่าสามีร้องไห้เสียใจ
ขอให้คนช่วยภรรยาเขาที่ติดอยู่ภายในกองเพลิง

ส่วนคนที่เข้ามาช่วยก็ต้องเฝ้าระวังด้วยไม่กล้าเข้าไปฮะ
เพราะมันมีเสียงระเบิดระเบิดระเบิดจนต้องถอยร่นออกมาแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวของผู้ชายคนที่รอดออกมาได้เนี่ย
ห่างจากบริเวณที่เกิดไฟไหม้ก่อนนะครับ
โดยจุดเกิดเหตุเป็นโรงกลึงแห่งหนึ่งนะฮะเลขที่ สองร้อยเก้าสิบห้าทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง
ภายในซอยสุขสวรรค์แปดสิบสี่หรือว่าซอยวัดคู่สร้าง
ตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ดับเพลิงจากเทศบาลพระสมุทรเจดี
และเทศบาลใกล้เคียงรวมห้าคัน
พร้อมด้วยกู้ภัยร่วมกระตันยู
เร่งระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงที่ลุกไหม้
อย่างรุนแรงบริเวณด้านหลังของโกดัง
ใช้เวลาถึงสี่สิบนาทีเพลิงจึงสงบนะครับ
จากการตรวจสอบนะครับพบว่าเพลิงไหม้โรงกลึงบริเวณด้านหลัง
ซึ่งเป็นที่พักอาศัยเสียหายทั้งหมดครับ
ด้านในโกดังพบผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
สภาพไหม้ดำเป็นตอตะโกครับ
ทราบชื่อก็คือนางเกดสิริสิริพงฮิรันอายุห้าสิบแปดปี
แล้วก็ยังพบสุนัขถูกไฟคลอก
ดำเป็นตอตะโกเหมือนกันอีกสองตัวนะฮะ

ก็คือนายสิริพงศ์สิริพงศิรันอายุห้าสิบห้าปี
เจ้าของโรงงานแล้วก็เป็นสามีผู้เสียชีวิต
เมื่อสักครู่ได้ยินเสียงร้องไห้ของเขานี่แหละครับ
ที่พยายามขอให้คนเข้าไปช่วยภรรยาของเขา
ที่ติดอยู่ภายในกองเพลิงนะครับ
เขาได้รับบาดเจ็บฮะถูกไฟคลอกตามลำตัว
ทั้งสองข้างแล้วก็ใบหน้าครับ
อกจากนี้ยังมีคนบาดเจ็บนะครับ
เป็นคุณยายผู้สูงอายุคุณยายมณีอำสืบสายอายุเจ็ดสิบปี
เป็นแม่ยายของเจ้าของโรงงาน
ได้รับบาดเจ็บที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง
คุณยายจริงเกือบไม่รอดเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าคุณยายมีคนเข้าไปอุ้มช่วยเหลือออกมาได้

ผู้บาดเจ็บอีกคนคือนายพรเทพแก้วแสงเอกอายุสี่สิบเอ็ดปี
บาดเจ็บมีแผลแตกที่ศีรษะนะครับ

ให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่สพพระสมุทรเจดีนะครับ
ส่วนความเสียหายก็กำลังประเมินมูลค่าอยู่นะฮะ
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตนะครับเจ้าหน้าที่
มอบให้มูลที่นำส่งสถาบันนิติเวศ

จากการสอบถามคุณยายมณีอำสืบสาย
ซึ่งเป็นแม่ยายของเจ้าของโรงงาน
เล่าให้ฟังว่าขณะเกิดเหตุมีคนอยู่ในบ้านสี่คน
ได้ยินเสียงเหมือนประตูมันระเบิดก่อน
คือคุณยายนอนชั้นล่างนอนชั้นล่างนะครับ
พอได้ยินเสียงเหมือนประตูระเบิด
และหลังจากนั้นมันก็มีเสียงระเบิดตุ้มตามมา
คุณยายยังลุกเดินได้ลุกมาดู
เปิดประตูไฟพุ่งเข้ามา

ลูกเขยวิ่งมาจากชั้นบน
อุ้มคุณยายออกมาจากบ้านมาไว้นอกบ้านครับ
ขอความช่วยเหลือ นะครับเหตุการณ์ระทึกนะฮะเสียชีวิตหนึ่งนะครับแล้วก็บาดเจ็บอีกสามคนแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเสียชีวิตด้วยคุณดูสิเพลิงไหม้ใหญ่ครั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งพิสูจน์หลักฐาน เข้าไปตรวจสอบในช่วงสายวันนี้ต่อนะครับ ค่ะ แล้วคือโกดังเนี่ยก็เหมือนเป็นเชื้อเพลิงชั้น